สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในเรื่องของความรวยค่ะไม่เข้าใครออกใครเลยนะคะ
โดยเฉพาะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีโอกาสรวยกระทันหัน
มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของโชคลาภนะคะสำหรับอันดับที่สามนะคะ
ที่ดวงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภค่ะนั่นก็คือชาวราศีเมษนะคะ
สำหรับชาวราศีเมษค่ะถือว่าเป็นราศีหนึ่งที่ดวงชะตาดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าดวงของคุณค่ะมีโอกาสที่จะได้ลาบฟุก
ได้ลาบแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ถึงแม้ว่าโชคลาภของชาวราศีเมษค่ะ
จะเป็นโชคลาภแบบเล็กเล็กน้อยน้อยนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่เข้ามาเยียวยาจิตใจ
ทำให้ชาวราศีเมษมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับอันดับที่สองนะคะ
ดวงดีในเรื่องของการเงินขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะก็ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีนะคะในเรื่องของการเงินค่ะ
มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินมากเลยนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองก็ได้ทองค่ะ
แล้วชาวราศีธนูนะคะมีแนวโน้มว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ
แต่ว่าเงินก้อนใหญ่นี้ค่ะอาจจะต้องใช้เวลาสักพักนึงนะคะ
กว่าที่เงินก้อนนี้เนี่ยจะเข้ากระเป๋ามานะคะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูค่ะหากหวังในเรื่องของเงินก้อนใหญ่
อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะต้องใจเย็นค่ะอย่าใจร้อนเลยนะคะ
แต่สิ่งที่คุณไม่ต้องรอคุณมีโอกาสจะได้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
นั่นก็คือในเรื่องของโชคลาภและก็เงินทองค่ะ
ชาวราศีธนูนะคะมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการลงทุนโชคลาภหรือว่าการเสี่ยงดวงนะคะ
โดยเฉพาะชาวราศีธนูคนไหนค่ะที่สะสมแต้มบุญมาเยอะทำบุญมามากนะคะ
คราวนี้ไม่แน่นะคะว่าผลบุญของคุณที่คุณเคยทำไว้ในอดีตจะเป็นตัวที่หนุนนำส่งเสริมทำให้คุณได้เป็นเศรษฐีป้ายแดงคนต่อไปนะคะ
สำหรับอันดับที่หนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีมากในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะ
สำหรับชาวราศีตุลค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดแล้วนะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภ
หากเราถามว่าทั้งสิบสองราศีนั้นมีราศีไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะรวยมากที่สุด
บอกได้เลยค่ะว่านั่นก็คือชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ
เพราะว่าชาวราศีตุลค่ะดวงดีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมแล้วก็ยาวไปถึงช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีเลยนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ
เรียกได้ว่าแสงสปอร์ตไลท์แห่งความรวยส่องเข้ามาในดวงชะตาของคุณ
ดวงชะตาของชาวราศีตุลถือว่าดวงดีขึ้นแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคุณหวังในเรื่องของโชคลาภการเงินและก็การลงทุนก็มีโอกาสที่จะสมหวังดั่งใจหมายนะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ
ส่วนราศีอื่นๆค่ะไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญสร้างกุศลบ่อยๆนะคะเพราะว่ากุศลผลบุญค่ะจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณหวัง
รวมไปถึงในเรื่องของการเงินในวันข้างหน้าด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ